มาดูลีลาเศรษฐีหน้าสั่นอุ้ยลั่นลั่นลั่นเอ้ยหน้าใหม่
จะเป็นใครไปได้ถ้าไม่ใช่เสียเมธาฟ้าแวบ
อะไม่ต้องงงก็พี่หนุ้ยเชิญยิ้มนี่ไง
เนี่ยนั่งยืดอกพกสมุดบัญชี
ขอถอนเงินทั้งหมดที่มี ห้าสิบ ล้าน
รวยจนขนลุกรวยจนจุกจริงพ่อคุณ
น้องถอนตังค์หน่อยครับ ห้าสิบ

ไปกวนอะไรน้องเขาเขาทำงงทำงานอยู่เนี่ย
นี่ไม่ใช่บ้านมึงนะ เร็วๆ
บาทเอานั้นนะถอนหมดเลย
โถทั้งบัญชีมีอยู่ห้าสิบบาท
เอ้าเลยโดนป๊าบเขาให้จนหัวคลอน
บ้านนี้เขาหยอกกันแบบตุ๊บตับเชียวนะคะ
ถึงไม่รวยห้าสิบล้านแต่ก็รวยความห่า
แบบประเมินค่าไม่ได้ใช่ไหมคะพี่ตั๊กพี่หนุ้ย
เจาะแจ๊ริมจอ